อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็ยังคงให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะ
ข้อเสนอที่บอกว่าอยากจะมีการพูดคุยเจรจากับรัฐบาลคอสช.
เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งให้กับประเทศ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ออกมาอย่างหลากหลายจากหลายมุมนะคะ
ในส่วนของสมาชิกพักเพื่อไทยก็ยืนยันว่าท่าทีของนายทักษิณนั้น
ไม่ได้เป็นการต่อรองผลประโยชน์แต่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติจริง
แต่ว่าทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ต้องออกมายืนยันว่าท่าทีของนายทักษิณ
ก็จะไม่กระทบกับไทยแน่นอนค่ะ
นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เชื่อว่าการออกมาวิจารณ์ทางการเมืองและวิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญไทย
ของนายทักษิณจะไม่ส่งผลให้หลังจากนี้
อาจมีขบวนการล็อบบี้เพื่อกดดันประเทศไทยอีก
เพราะว่าต่างประเทศถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องภายใน
ที่กำลังพยายามหาทางพูดคุยทำความเข้าใจกันเอง
ไม่มีใครอยากเข้ามายุ่งและจากการพูดคุยกับต่างชาติ
เรื่องร่างรัฐธรรมนูญหลายคนก็บอกว่าดี
เพราะปัญหาดังกล่าวฉุดรั้งความเจริญของประเทศค่ะ
พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกก็เปิดเผยนะคะ
ว่าไม่ควรให้ความสนใจกับคำสัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตร
ที่วิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญ เพราะขณะนี้ประชาชนไทย
กำลังมีความเดือดร้อนโดยเฉพาะภัยแล้ง
จึงควรให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาชนมากกว่า
นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขานุการมูลนิธิกปปสก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะ
เชื่อว่านายทักษิณมีผลประโยชน์แอบแฝง
เพราะส่วนตัวไม่คิดว่านายทักษิณจะหวังดีต่อประเทศ
ดูได้จากพฤติกรรมที่ไม่เคารพกติกาและกระบวนการยุติธรรม
อีกทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งที่นำความขัดแย้งมาสู่คนในชาติ
ดังนั้นสิ่งที่นายทักษิณควรทำที่สุดในวันนี้
คือวางมืออยู่อย่างสงบ
หากต้องการกลับประเทศก็กลับมาต่อสู้คดี
ตามกระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์
สนับสนุนแนวทางการพูดคุยนะคะ
เพราะแม้นายทักษิณอยู่ต่างประเทศ

การพูดคุยอาจจะดีขึ้นหรือแย่ลง

มากกว่าการจะมาบอกว่านายทักษิณเป็นนักโทษ

ซึ่งจะยิ่งทำให้การยุติปัญหาทำได้ยาก
ส่วนการเคลื่อนไหวของนายทักษิณในเวลานี้
มองว่าอาจเป็นเพราะรถแมพรัฐบาล
กำลังใกล้เข้าสู่การลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ

หาช่องทางทำให้เห็นว่าตัวเองนั้นยังมีบทบาทอยู่
ด้านนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล แกนนำพรรคเพื่อไทย
บอกว่าการที่นายทักษิณเสนอแนวคิดให้พูดคุยกัน
เพราะว่าเป็นห่วงประเทศจะก้าวไปผิดทิศผิดทาง

โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่อาจได้รับผลกระทบ
จนถึงขั้นวิกฤตจึงเตือนด้วยความหวังดี
เพื่อให้ทุกฝ่ายหาทางออกร่วมกัน
เช่นเดียวกับนายนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรี

ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณ
ไม่ได้หวังต่อรองรัฐบาลคอสช.
เพื่อไม่ให้ยึดทรัพย์ในคดีจำนำข้าว
ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจำนวน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อแลกกับการยุติบทบาททางการเมืองของตระกูลชินวัตรตามที่สื่อบางสำนักนำเสนอ แต่การเสนอให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยกันของนายทักษิณ
มาจากความเป็นห่วงอนาคตประเทศโดยไม่มีเงื่อนไขหรือประโยชน์เพื่อตัวเองค่ะ